พูดถึงดาราครับเวลาดาราไปงานกาล่างานอะไรจะมีพรมแดงใช่ไหม
พรมแดงแล้วก็จะมีช่างภาพรอถ่ายรูปอยู่เลย
มีผู้หญิงคนหนึ่งไปเที่ยวภูทับเบิกรู้สึกแบบนั้นเลยไปดูฮะ
เห็นไกลก็นึกว่าตั้งซุ้มขายผลไม้ไม่ใช่นะฮะ บรรดาช่างภาพครับ
เขาไปดักซุ่มแถวนี้เพราะหวังว่าเขาจะถ่ายพวกบิ๊กไบท์อะพี่เบิร์ต
บิ๊กไบท์หรือว่ารถสปอร์ต อะไรแบบนี้แล้วมุมโค้งเนี่ยมันสวย มันสวยฮะอ๋ออ๋ อ
แล้วใครที่อยากได้ภาพนะค่อยไปติดต่อเขา ก็ชุดละ สี่ร้อย หกร้อย บาทก็มีเหมือนกัน
เอออะไรแบบนี้นะซึ่งไอ้ภาพพวกนี้สุดท้ายเดี๋ยวเขาเอาไปลงเพจของพวกเขาเอง
แต่ถ้าเกิดใครจะเซฟไปใช้ฟรีเนี่ยมันจะติดลายน้ำไง

เออใช่ฮะส่วนผู้หญิงที่ขับไปเนี่ยก็ขับน่าจะรถเก๋งแหละ
ก็ไม่นึกว่าเออจะมีคนมาแอบถ่ายแบบนี้ด้วยนะฮะ ค่ะ